มีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับกรณีที่ไปเจอศพผู้ชายโดนฆ่า
สภาพศพนี่คือเปลือยครึ่งร่างนะฮะ เหตุการณ์เนี้ครับ มันสืบเนื่องมาจากว่าผู้ชายผู้หญิงสองคน
เขาเคยรักกันแล้วเขาเลิกรากันไป ฝ่ายชายเนี่ยก็มีลูกอายุประมาณสิบหกแล้ว ค่ะ
ส่วนฝ่ายหญิงก็ไปมีผู้ชายคนใหม่แล้วก็กำลังตั้งท้องด้วย ผัวเก่ารู้สึกว่า อืม
มันยังคาใจอยู่ย่องกลับไปดูว่าอดีตเมียรักเป็นยังไงเห็นภาพบาดตาบาดใจครับ
คว้าขวดบุกเข้าไปตีผัวใหม่ของฝ่ายหญิงฮะ แล้วหลังจากนั้นรัดคอจนเขาตาย
ตอนที่ไปถึงเนี่ยไปพร้อมกับลูกอายุสิบหกด้วยนะฮะลูกกำลังโตเลยอะ
แล้วพ่อชวนลูกไปแล้วไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ไปก่อเหตุแบบนี้
ลูกชายเองก็บาดเจ็บเหมือนกันนะฮะผู้ก่อเหตุเขาไม่ได้หนีไปไหนครับ
รอมอบตัวตำรวจสภจอมทองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ครับ
รับแจ้งเหตุมีคนตายและมีคนเจ็บ
หลังเกิดเหตุทะเลาวิวาสก็ไปตรวจสอบ
มีคนตายหนึ่งเจ็บสองครับ
หอพักแห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
จุดเกิดเหตุจะเป็นหอพักชั้นเดียวครับ
ในห้องพักแห่งหนึ่งที่อยู่บริเวณหอพักตรงนั้น
พบศพนายสงการอายุสี่สิบปี
ของผู้หญิงที่ชื่อชันพัฒน์
หลังเกิดเหตุเห็นว่าชันพัฒน์เนี่ยก็มีการวิ่งหนีไปด้วยนะ

เป็นผู้ชายคนใหม่ของนางชังแพทย์ นอนหงายตายสภาพเปลือยท่อนล่างครับ
มีบาดแผลถูกทุบที่หัวเลือดไหลนองเต็มพื้น
แล้วลำคอมีร่องรอยถูกรัดด้วยเชือก
คนที่ก่อเหตุคือนายวันธนัทอายุ สามสิบแปด ครับ
เป็นอดีตสามีของนางชันพัฒน์ พบแผลที่นิ้วกลางมือขวา
และนอกจากนี้ลูกชายของนายวันธนัทลูกชายของสามีเก่า
นางชันพัฒน์เนี่ยอายุสิบหกปีเจอที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
แล้วมีบาดเจ็บที่แขนซ้าย
ตัวของนายวันธนัทและลูกชายอายุสิบหกปีนั้น
ถูกเศษแก้วบาด หลังเกิดเหตุเขาก็รอมอบตัวไม่ได้หนีไปไหน
ในขณะที่นางชันพัฒน์อายุสามสิบสามครับ
หลบหนีออกจากห้องไปช่วงที่ผัวเก่าผัวใหม่กำลังต่อสู้กัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำสามตุลาคมที่ผ่านมา
จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่านายวันธนัทซึ่งเป็นคนก่อเหตุนะฮะ
หลังจากที่เลิกรากับนางชันพัฒน์ไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ต่างฝ่ายต่างก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ค่ะ
ต่อมาฝ่ายหญิงเนี่ยไปพบรักใหม่ กับนายสงการอืม
อยู่กินกับนายสงการที่ห้องเช่าจุดที่เกิดเรื่องนั่นแหละครับ
จนกระทั่งรู้ข่าวว่าชันพัฒน์เนี่ยกำลังท้อง
วันที่เกิดเหตุช่วงสามตุลาคมตอนนั้นเนี่ย
ผู้ก่อเหตุเขาพาลูกชายกำลังโตเลยวัยอายุสิบหกแล้วอะฮะ
มาหาเมียเก่ามาหาผู้หญิงที่เคยรัก

พอมาถึงแล้วเนี่ยแอบด้อมมองมองดูจากทางหน้าต่าง
แล้วไปเห็นภาพบาดตาบาดใจ
ของอดีตเมียกับผู้ชายคนใหม่เขาทนดูไม่ได้
เขาโกรธและหวงยังหวงอยู่ฮะ
ก็เลยบุกไปเอาขวดกระหน่ำตีหัวนายสงการ
ผัวใหม่ของนางชันพัฒน์จนแตกเลือดอาบแล้วใช้เชือกรัดคอ
จนกระทั่งนายสงการนั้นสิ้นใจตายคามือครับ
อย่างที่บอกว่าก่อเหตุต่อหน้าลูกชาย
ซึ่งวัยกำลังโตด้วยนะอายุสิบหกนะฮะ
วันนี้ครับคุณสุชาดานักข่าวของเราลงพื้นที่

ครอบครัวของผู้ตายเดินทางมาจากหนองคายครับมาเก็บข้าวเก็บของในห้องเพื่อจะกลับไปบ้านเกิด คุณสุชาดาได้คุยกับแม่ของผู้ตายคุณแม่สำราญแม่ร้องห่ม
ร้องไห้เรียกชื่อลูกชายครับเนื่องจากว่า
แม่บอกนะว่าแม่สัมผัสได้ถึงความทุกข์ทรมาน

ก่อนที่เขาจะสิ้นใจตาย
ลูกมือมาเลี้ยงนี่ละแม่ที่มาเอา
ลูกคืนแม่สิพาเมียบ้าน

ลูกจะเอาจริงเอาจังลงหลักปรักฐานกับผู้หญิงคนนี้
ถึงขั้นว่าเดินทางมาอยู่กับฝ่ายหญิงถึงเชียงใหม่
เพราะว่าพื้นเพเขาอยู่ที่หนองคายนะฮะ
ส่วนตัวของแม่เชื่อว่าลูกชายน่าจะถูกลวงมาฆ่า
แม่คิดแบบนั้นถามว่าทำไมล่ะแม่
เพราะถ้าหากว่าคนรักกันจริงเนี่ย
ใครเขาจะทิ้งให้คนที่รักถูกผัวเก่าทำร้าย
ถูกผัวเก่ากับลูกชายของผัวเก่าเนี่ย
รุมทำร้ายจนตายอย่างโหดเยี่ยม
ถ้าเขารักกันจริงเขาต้องช่วยเหลือสิ
เขาไม่วิ่งหนีไปแบบนี้หรือเปล่า
แล้วก่อนเกิดเหตุลูกแม่โทรมาเล่าให้ฟัง

ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ลูกเขาคิดเนี่ย

ที่ไหนได้แม่บอกว่าพอนั่งนึกดูแล้ว
ความฝันของลูกตอนนั้นมันอาจจะเป็นลางบอกเหตุ

กับสิ่งที่ลูกต้องมาเผชิญกับชะตากรรมแบบนี้
หลังเกิดเหตุแม่ญาติและครอบครัว
พากันไปให้พระดูดวงให้
อันนี้ในมุมความเชื่อนะฮะ ค่ะ
พบว่าลูกตายเพราะถูกหักหลัง
แล้ววิญญาณก็ยังคงถูกจองจำอยู่ที่ห้องเช่าที่เกิดเรื่อง
แม่ก็เลยต้องพากันมาจากหนองคาย
เพื่อมาเรียกวิญญาณพาวิญญาณลูกแม่เนี่ยกลับบ้าน
ขณะที่นายอำนาจครับเป็นเจ้าของห้องเช่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยมาเช่าห้องพักอยู่ได้
ยังไม่ถึงสัปดาห์นะฮะมาอยู่ไม่ถึงเจ็ดวันนะครับเนี่ยแล้วก็มาเกิดเรื่องแบบนี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเจ้าของห้องเช่าบอกว่า ก่อนหน้านี้ตัวเขาเห็นผู้หญิงซึ่งที่กำลังท้องอะนะฮะไป
ไปมาที่ห้องนี้ ก็เหมือนว่าจะเป็นคู่รักกันนะผู้หญิงผู้ชายที่เขาอยู่ที่ห้องนี้
วันที่เกิดเหตุเนี่ย เท่าที่ได้เห็นในกล้องวงจรปิดช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
คล้ายกับว่าสองพ่อลูกจะเตรียมการเอาไว้แล้วหรือไม่อย่างไรภาพนี้ครับหลักฐานสำคัญ
ก่อนหกโมงเย็นลักษณะคือขี่มอเตอร์ไซค์มาคนละคันแล้วในภาพ
จะเห็นว่ามีวัยรุ่นผู้หญิงซ้อนมอเตอร์ไซค์ของฝั่งลูกชายคนก่อเหตุมาด้วย
ผ่านไปไม่นานครับเวลาผ่านไปอีกประมาณสักห้านาที สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ลูกชายผู้ก่อเหตุ แล้วก็ผู้หญิงที่ซ้อนท้ายมาด้วยนะฮะเดินออกมา
นี่ครับจังหวะเดินออกมา แล้วเข็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาเนี่ยเข้าไปซุกเอาไว้
ไปจอดเอาไว้ในห้องเช่าลองดูนะฮะจังหวะนี้กำลังเดินออกมาแล้ว
แล้วเวลาผ่านไปอีกหนึ่งนาทีครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ลูกชายของผู้ก่อเหตุ
เดินออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ของพ่อเอาเข้าไปซุกเอาเข้าไปจอดในห้องเช่าอีกคันหนึ่ง
คล้ายกับว่าเป็นการเตรียมการเพื่อจะรอก่อเหตุหรือไม่อย่างไรนี่ฮะ
มาเอามอเตอร์ไซค์อีกคันไปจอดนะ คุณผู้ชมและมิ้นสังเกตเห็นไหมฮะ
ว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของลูกชายคนก่อเหตุคล้ายๆกับชุด ยูนิฟอร์มนักเรียนหรือเปล่าเนี่ย
แล้วเหมือนเป็นรองเท้าผ้าใบหรือเปล่าแล้วมีถุงเท้าด้วยสีขาวอะนะฮะ
ก็ต้องไปตรวจสอบต่อแล้วครับอ้าวเข็นมอเตอร์ไซค์ขี่ไปจอดไป
ซุกเอาไว้ และเหมือนมีการเตรียมขวดเบียร์ที่ใช้ก่อเหตุเอา
ไว้ด้วยนะฮะอันนี้คือเจ้าของห้องเช่าเข้าไปไล่ดูภาพวง
จรปิดแล้วเขาก็สงสัยนะมีคำถามเกิดขึ้นเยอะเลย ตัวเขา
ไม่แน่ใจว่าเป็นขวดที่นำมาจากที่บ้านหรือมาหาเอาแถว
นั่นแหละ เพื่อจะเตรียมเอาไว้ก่อเหตุหรือเปล่า หกโมงเย็นกับ
อีกหกนาทีคาดว่าเป็นช่วงเวลาเกิดเหตุ นี่ฮะจังหวะนี้ อดีต
เมียคนก่อเหตุ วิ่งออกมาลักษณะเหมือนตื่นตกใจอะกึ่งเดิน
กึ่งวิ่งแล้วมือเหมือนกับถือโทรศัพท์ด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
แนบหูเอาไว้นะฮะ วิ่งออกมาหน้าห้องเช่าแล้ววิ่งไปหลบใน
ร้านค้าแถวๆนั้นครับ เวลาผ่านไป สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครับ นางชัน
พัฒน์ ที่กำลังท้องนะฮะ หลบอยู่ในร้านเนี่ยอยู่นานสองนานจนกระทั่งมี
คนโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาถึงจุดเกิดเหตุนี่คุณตำรวจมา
แล้วแล้วก็ถูกเชิญไปสอบปากคำเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนตัวของคุณลุงเจ้าของห้องเช่าบอกว่าสงสารผู้ตายมาก
คือนายสงการนะฮะ ตอนเกิดเหตุเนี่ย ยังถามเลย ด้วยความ
เคารพนะลุงเขาบอกขออนุญาตถามหน่อยเถอะ ลูกในท้องของเธอ ลูก
ใคร ฝ่ายหญิงเขายืนยันว่าลูกของนายสงการก็คือลูกของผู้
ตาย ส่วนอดีตสามีเนี่ย เลิกรากันไปแล้ว ผู้หญิงเขายืนยัน

วันนั้นก็ถามกันหลายคนอันนี้เป็นลูกของใครที่อยู่ใน

ก็ลูกคนนี้ว่ะเอาแล้วคนนี้คนนี้เลิกกันแล้วมันว่าอย่างนี้
ถ้าเลิกกันแล้วมันก็ไม่มายุ่งแล้วคนอะใช่ไหมถ้าอย่างเขา
เขาเลิกไปอะ มันจะมาทำทำไมมันจะมายุ่งทำไม ก็แสดงว่ามันไม่
ไม่เลิกมันก็ผัวพันกันอยู่
ลุงเจ้าของห้องเช่าสงสัยไว้แบบนี้ฮะเลิกกันจริงหรือเปล่า
ถ้าเลิกกันแล้วทำไมผู้ชายคนที่ก่อเหตุเขายังมาผัวพัน
อีลุงตุงนังยุ่งอยู่อยู่เลยอะทำไมต้องมาตามดูด้วย
ว่า อดีตผู้หญิงที่เคยรักเนี่ยเขาจะอยู่กับใครทำอะไรอยู่
พอมาเห็นภาพบาดตาบาดใจก็มาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ตำรวจสภจอมทองที่เชียงใหม่ตั้งข้อหาสองพ่อลูกครับร่วม
กันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัด
เชียงใหม่ ตัวของลูกชายอายุ สิบหก ปีนะฮะถูกส่งตัวไปสถาน
พินิษฐ์ในขณะที่ร่างของผู้ตายนั้นครอบครัวและญาตินำไป
บำเพ็ญกุศลที่จังหวัดหนองคายภูมิลำเนาแสดงความเสียใจ